ครับพิธีไว้อะไรคุณแตงโมนะครับเมื่อคืนเป็นคืนสุดท้าย
ครับ และแน่นอนครับคืนสุดท้ายมีทั้งดาราศิลปินนักร้องชั้นนำ
คนที่เคยใกล้ชิดกับคุณแตงโมนะครับไปร่วมงานกันอย่างคับข้าง
นะครับที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพเมื่อวานนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับเป็นพิธีไว้อะไรให้กับคุณแตงโมนะฮะ
เป็นวันสุดท้ายคือสุดท้ายโดยมาตรการการป้องกันโควิด สิบเก้า
เคร่งครัดทีเดียวนะฮะ มีใครไปบ้างล่ะคุณอ้ำพัชราภานะครับ
คุณเอสุภาชัยพี่หนุ่มกัญชัยมากับคุณเมเฟื่องอารมณ์นะฮะ
ภรรยานะครับแล้วก็คุณเอมี่กลิ่นประทุมคุณซีศิวัฒน์นะครับ
คุณใบเตยอาสยามคุณเวียสุโกลวัฒน์ก็มานี่ฮะคุณอ้ำมากับ
คุณเอนะครับ นี่แหละคุณใบเตยอาสยามต่างทยอยกันมานะครับแล้ว
ก็มีกลุ่มนักแสดงจากเรื่องเบนจาคีตาความรักอย่างคุณ
เชียร์ที่คำพรนะครับคุณซีศิวัตรคุณบิ๊กภูชิสะแล้วก็
คุณเจี๊ยบชมพูนุษย์คุณจิ๊บคีตพัฒน์คุณเฟี้ยวฟ้าวสุดสวิง
ริงโก้ขณะที่คุณโตโน่ภาคินก็มานะฮะคุณโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์อดีตสามีของคุณแตงโม
นะครับก็เดินทางมาร่วมไว้อะไรกับคุณแตงโมเป็นครั้งสุดท้ายด้วยคุณโตโน่มาด้วยสีหน้าเศร้านะฮะแล้วก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวที่ดักรออยู่นะครับคุณโตโน่เดินขึ้นลิฟต์ไปยังชั้นสามเพื่อเข้าร่วมพิธีทันที คุณปอยตีชดาครับนักแสดงชื่อดังเธอบอกว่าถึงแม้จะ
รู้ข่าวการจากไปของคุณแตงโมมาแล้วแต่ตอน
นี้ยังช็อกยังเศร้ายังเสียใจไม่หาย
ไม่อยากจะเชื่อว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงกับพี่แตงโม
ส่วนตัวรู้จักกับพี่แตงโมเนี่ยพี่แตงโมเป็นคนสนุกสนาน

เธอต้องการให้กระบวนการยุติธรรมเข้าถึงได้นะครับ
ขณะนี้รู้สึกเหมือนมันปิดกั้นอะไรอยู่
สังคมก็เคลือบแคลงสงสัยสิครับ ใช่ค่ะ ฟ้าก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันยังคลุมเครือนะคะ แล้วก็รู้สึกรู้สึกว่าจริงๆแล้ว อยากให้ให้กระบวน
ยุติธรรมเนี่ยมันโปร่งใสทุกคนสามารถที่จะเข้า เรียกว่าสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลได้
เพราะว่าปัจจุบันนี้มันถูกการปิดกั้นมากมายเป็นเป็นเป็นเรื่องสำคัญมากที่จะต้องเข้าถึง นะคะพอเราเข้าไปถึงเนี่ยมันทำให้เราสามารถจินตนาการได้อย่างเยอะมากมาย
ฉะนั้นปอรู้สึกว่าถ้าไม่อยากให้เกิดการจินตนาการเกิดขึ้นต้องเปิดเผยข้อมูล
เรื่องของการเปิดเผยข้อมูลเป็นประเด็นที่

เมื่อวานนี้คุณปอยยกตัวอย่างว่า

แล้วถ้าเกิดว่าเหตุการณ์คล้ายกับคุณแตงโม

ยกตัวอย่างคุณปอยก็ได้เธอบอกแบบนี้นะคะ

โอ้โหแล้วคดีมันจะได้รับการเปิดเผยมากน้อยขนาดไหน

ก็นี่ไงก็มุมนี้แหละต้องคิด
บางคนก็ค่อนแคะบอกว่าโอ้นี่ที่ตามกัน

ก็คดีคนดังยังเป็นแบบนี้ถ้าเป็นคนธรรมดา
มันจบไปแล้วนะฮะจบไปแล้ว
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับไปดูบรรยากาศในพิธีนะครับ
คุณแม่พนิดานะฮะกับพี่สาวของคุณแตงโม
ก็ขึ้นกล่าวชีวประวัติแล้วก็ผลงานของคุณแตงโม

คุณออสเชียงใหม่ท่านเป็นผู้ใหญ่ที่คุณแตงโมเคารพรัก
แล้วก็มีคุณซีศิวัฒน์นะครับ
หนึ่งในเพื่อนสนิทแล้วก็เป็นพระเอกคู่ขวัญของคุณแตงโม
ตั้งแต่เข้าวงการใหม่แจ้งเกิดมาพร้อมกันเนี่ย
ขึ้นมากล่าวคำอาลัยให้กับเพื่อนรักผู้ล่วงลับ
เราไปฟังบางช่วงบางตอนของตอนนี้กันฮะ
ค่ะ
คนที่รู้จักโมจริงๆโมไม่ได้เป็นคนติดแบรนด์เนมนะครับ

เธอใช้กระเป๋าย่ามใช้ใช้อะไรก็ได้จริงๆ
มันทำให้ผมเห็นครั้งแรกว่า
นี่ โมเป็นแบบนี้ตั้งแต่ยังไม่ดัง

โมเองก็ทำแบบนี้กับคุณแม่เช่นเดียวกัน
ตลอดระยะเวลาที่ผมได้รู้จักกับโมมาและ
ผมเชื่อว่าทุกคนวันนี้ก็ได้รู้แล้วว่า
โมเป็นคนที่สุจริตต่อความรู้สึกตัวเอง
คิดอย่างไรพูดแบบนั้น
ไม่มีพิษ ไม่มีภัย ไม่มีเสริม ไม่มีเติม ไม่มีแต่ง
การที่เธอจะรักใครสักคนไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครก็ตาม
จะรวยจะจนจะสนิทหรือไม่สนิทก็ตาม

จนผมต้องถามว่าทำไมต้องทำแบบนั้น
ไม่กลัวคนอื่นเขาตัดสินเหรอ?

ซึ่งมันมีคนตัดสินเธอครับ

แต่สิ่งที่เธอตอบผมมาคือ ไม่เป็นไร
เธอรู้ดีว่าเธอสุจริตใจ
ไว้เอ่อกล่าวอาลัยน้องโมในวันนี้ นี่คือ
นี่คือลูกผู้หญิงที่ชื่อว่าแตงโมนะคะ ครับ
ไม่เคยไปให้ร้ายใคร

แต่ว่าภาพภายนอกเนี่ยอาจจะดูตรงไปตรงมา
แต่ว่าสิ่งที่เธอมีเห็นไหมคุณซีบอกคือความจริงใจ
ที่ได้ยินมาดาราหลายคนเพื่อนของคุณตังโม

คือจริงใจติดดินไม่ถือตัว
คุณผู้ชมครับนอกจากคนบันเทิงที่มาร่วมไว้อะไรแล้ว
คนบนเรือที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นนะ
ที่คุณแตงโมตกเรือก็มาร่วมพิธีไว้อะไรด้วย
อย่างคุณกระติกอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์

ก็มาร่วมพิธีไว้อะไรทั้งสามวันเลย
ส่วนคุณแซนคุณแซนวิสาพัฒน์เนี่ยนะฮะ
หนึ่งในที่ถูกระบุว่าอยู่ใกล้ชิดกับคุณตังโมเป็นคนสุดท้ายเนี่ย
ก็มาร่วมพิธีทั้งวันก่อนก็คืองานวันที่๒

โดยคุณแซนวิสาพัฒน์บอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
คิดถึงแตงโมตั้งใจมาไว้อะไรเป็นคืนสุดท้าย

เหมือนมันมีภาพเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วโผล่มาด้วยเนาะคิดถึง อ่าพี่แซนกลับเลย ก็ได้ครับ ค่ะคิดถึง อะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ดูหน้าคนใจดำอยู่จ้า
วันนี้จะต่างอารมณ์กับเมื่อวานสักหน่อย
กว่าคืนวันเสาร์สักหน่อยเพราะว่า
ถ้าคือวันเสาร์เนี่ยดูเธอจะโกรธนักข่าวอยู่เหมือนกัน

ตอนนี้ยังยืนยันความรู้สึกอะไรอยู่ไหม

ก็ปรากฏว่าคุณแซงก็

ถ้าพูดไปแล้วเนี่ยแล้วไม่เชื่อเนี่ย
เธอพูดออกมาลักษณะแบบนี้นะฮะ
นี่ก็เป็นระหว่างที่เดินทางไปขึ้นรถเหมือนกัน
ก็มีคนเสียงเสียงคนตะโกนด่านะครับตลอดทาง
ตะโกนต่อว่าตะโกนอะไรแบบนี้นะฮะ
อันนี้เราก็ห้ามเขาไม่ได้นะครับ
แต่คุณแซนวิสาพัฒน์เธอก็วันนี้ควบคุมสติได้นะครับ
ก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรไปครับนี่เป็นบรรยากาศของเมื่อวานฮะ